ช่างภาพนักข่าวทำให้นี่แหละครับ
แล้วแล้วอีกประการหนึ่งคนที่ได้ห้าพันก็อย่าเพิ่งไปห่วงว่าจะได้สามเดือนหกเดือน
เอาไอ้คนที่ยังไม่ได้นี่ก่อนดิ
เช็คก่อนว่าจะได้หรือไม่
จริงค่าไฟนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่าไฟทั้งหมดก็จะอยู่ใน มาตรฐานเดิม
ที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ
ยกเว้นว่าจำนวนหน่วยที่เพิ่มขึ้นกับการใช้ไฟนั้น
เกิดจาก ปัญหา เช่นมิเตอร์มีปัญหาอะไรต่างๆนั้น
ผู้ที่รู้สึกว่าได้รับผลกระทบ
จากปริมาณค่าไฟที่สูงขึ้น
แล้วไม่มั่นใจว่ามิเตอร์ไฟนั้นถูกต้องหรือไม่
ก็คงต้องร้องขอให้การไฟฟ้านครหลวง
หรือภูมิภาคเข้าไปตรวจสอบมิเตอร์
แต่ในมาตรฐานการคิดค่าไฟนั้นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ยังตามเรื่องเงินทองกันต่อนะคะ

กี่ชั่วโมงนะคะนับถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้เนี่ย
ก็จะปิดรับในการลงทะเบียนนะคะ

ตั้งแต่แรกที่เปิดมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม

แต่ทีนี้ไม่ต้องตกใจ

ยังไม่มีกำหนดค่ะยังไปได้เรื่อย
แล้วก็ใครที่ขึ้นสถานะว่าตัวเองต้องส่งอะไร
อันนี้ขีดเส้นตัวเองให้ทันนะคะ

ฉันไม่ใช่นะคะเป็นผู้ประกอบการ
ฉันไม่ใช่ฉันเป็นลายเล็กเนี่ยนะคะ
หรือว่าเราทำอาชีพอื่นแล้วเขาก็ปฏิเสธแล้วว่าเป็นนิสิตนักศึกษา
ฉันไม่ใช่เนี่ยนะคะคือก็ไปทบทวนสิทธิ์ของตัวเองได้เลย
ในขณะที่เราไม่ทิ้งกันจะค่อยเพิ่ม วิธีการใช้งาน
มาทีละกลุ่มทีละกลุ่มสำหรับคนที่คนที่เห็นว่าเอ๊ะเขามีทบทวนสิทธิ์กันแล้วของเราเนี่ย
เราดันไปกดยกเลิกพอยกเลิกเสร็จแล้วมันเหมือนกับเรายกเลิกไปเลยใช่ไหมคะ
อันนี้รอก่อนในส่วนของกระทรวงการคลังทราบเรื่องนี้ดีแล้วนะคะ
ปุ่มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาให้แน่สำหรับคนที่เผลอไปกดยกเลิก
ตัวเองไม่ได้โดนปฏิเสธนะคะเผลอไปกดยกเลิกสิทธิ์ตัวเอง
แล้วจะเข้าทางไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตามมาแน่นะคะ
ในขณะที่วันนี้ค่ะก็ยังมีการประชุมกันของหน่วยงานภาครัฐหลายต่อหลายหน่วยงาน
สิ่งที่ออกมาวันนี้ชัดเจนที่สุดก็คือมติคอรมอเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟนะคะ
เดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ว่าเราเริ่มต้นกันกับงานของกระทรวงการคลังนะคะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเลขตัวเลขที่รับอนุมัติแล้วโอนเงินไปแล้วนะคะ
หรืออยู่ระหว่างรอสถานะนะคะว่าตกลงเราผ่านไม่ผ่าน
หรือว่าคนที่รู้สถานะตัวเองแล้วต้องเข้าไปเพิ่มข้อมูล
ว่าจะเป็นข้อมูลด้านใดก็แล้วแต่เนี่ยมันมีอยู่ตัวเลขหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ที่ถูกปฏิเสธแล้วจำนวนผู้ถูกปฏิเสธเนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
แต่ก็อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะคะแต่ก็ไม่เกินกว่าที่มีการประเมิน
จากฐานข้อมูลของหน่วยงานรัฐเพราะว่าถ้าเรานับจากคนไปลงทะเบียน
ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดล้านคนเนี่ยนะคะคือจริงจริงแล้วหน่วยงานรัฐเนี่ย
ตัดตรงนั้นออกไปสังกัดอื่นตัดตรงนี้ออกไปสังกัดอื่นเนี่ย
เขาจะประเมินอยู่ที่ประมาณตัวเลขแปดล้านเก้าล้านคนเท่านั้นเอง
ที่เข้าในเบื้องต้นนะคะที่เข้าในนิยามของเราไม่ทิ้งกัน
เพราะฉะนั้นจากยี่สิบกว่าล้านเนี่ยนะคะเกือบเกือบสามสิบล้านแล้วถูกปฏิเสธไปสิบเนี่ย
อันนี้ไม่ได้น่าตกใจแต่ รายละเอียดของสิบที่ว่าที่ว่านี้เนี่ยนะคะตกลงแล้วจะมีช่องทางทำอะไรได้บ้างไหม
ตัวในสิบกว่าล้านเนี่ยนะคะเชื่อว่าตัวเองต้องได้สิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน
เราจะคุยกันกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ดรธนกรวังบุญคงชนะค่ะดรธนกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมฝันครับ
ดิฉันเอาสิบล้านก่อนเลยถ้าเอาตัวเลขที่กระทรวงการคลังบอกออกมาเบื้องต้น
ขอตัวเลขสิบล้านซึ่งเป็นตัวเลขสิบล้านที่อันนี้แบบไม่ได้ก้ำกึ่งนะคะ
เป็นตัวเลขที่ถูกปฏิเสธสิทธิ์ของตัวเองแน่ๆสิบล้านคนเนี่ย
ล้านคนนี้จำเป็นต้องมีอะไรออกมารองรับมีการเพิ่มปุ่มอะไรในเว็บไซต์เรา

ไม่ครับสิบล้านคนเนี่ยเป็นบุคคลที่เราจะแจ้งว่าท่านไม่ผ่านการคัดกรองนะครับ
น่าจะเป็นคนที่ใช้สิทธิ์ในการทบทวนเนี่ยสักประมาณกี่ล้านคะ
คือตรงนี้ประเมินประเมินไม่ได้ครับแต่ว่าในในตัวเลขตรงนี้
ถ้าเรามองจริงแล้วเนี่ยมันก็มีกลุ่มของเกษตรกรอยู่ในนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ที่เป็นหัวหน้าของเกษตรกรอีกนะครับแล้วก็มีประกันสังคมก็อยู่ในส่วนนี้อีกนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเกือบทั้งหมดนะครับ
ที่มีการลงทะเบียนเนี่ยจะได้รับการดูแลจากรัฐบาล
แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันก็คือว่าอาจจะไปรับจากเกษตรกรนะครับ
อาจจะมารับห้าพันจากตรงกระทรวงการคลัง
หรืออาจจะไปรับที่ประกันสังคมอันนี้คือหลักใหญ่เลยนะครับ
ดรธนกรคะถ้าเราดูจากตัวเลขตอนนี้เนี่ยนะคะ
ถ้ามีการแจกแจงออกมาตัวเลขล่าสุดของการลงทะเบียนเนี่ย
น่าจะก็ใช้ตัวเลขกลมคือยี่สิบแปดล้านประมาณนี้ใช่ไหมคะ

ตัวเลขการลงทะเบียนเนี่ยมีการลงไว้ ยี่สิบแปด ล้านรายการนะครับ
แต่ว่ามีพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนจริงเนี่ย
แค่ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับ
เอาแล้วอีกอีกสี่ห้าล้านคือยังไง
ซ้ำไหมฮะบางคนมันลงซ้ำหลายครั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังนี่เยียวยาไปแล้วนะครับ
ล้านคนเนี่ยก็คือจ่ายเงินไปแล้วนะครับ

อีก หกจุดสาม ล้านคนเนี่ยเราขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ ขอให้ข้อมูลมาแล้ว สี่ห้า ล้านคนนะครับ
แล้วก็มี สิบจุดหก สิบจุดหก ล้านคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลข สิบจุดหก ล้านคนเนี่ย
พี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องยื่นขอทบทวนเข้ามานะครับ
ขอฝากนิดเดียวว่าไม่ต้องมาที่กระทรวงนะครับ
ขอให้ท่านยื่นผ่านตรงนี้เท่านั้นนะครับ
แล้วก็การยื่นไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะฮะไม่ใช่ซับซ้อนตอนลงทะเบียนครั้งแรกนี่ยากกว่าเยอะเลยครับ
อ่าอ่าเข้าใจค่ะดรธนกรเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
คือเมื่อสักครู่นี้คือถ้าเราใช้ตัวเลข ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยเป็น ยี่สิบแปด ล้านรายการ
แต่ว่าถ้านับเป็นจำนวนคนแบบเดียวแบบเป็นคนเนี่ยประมาณสักยี่สิบสามล้าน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
เราไม่ทิ้งกันในการในการลงทะเบียนครั้งแรกก็คือเหมือนกับสมัครเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยไม่นับ
ไม่นับการทบทวนสิทธิ์เลยนะคะ จะสิ้นสุดเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้
อันนี้ถูกต้องนะคะ ซึ่งคาดว่ามีการคาดการณ์เบื้องต้นไหม ถูกต้องครับ
ว่าจนจบเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยเราไม่ทิ้งกันในการลงทะเบียนเนี่ย
น่าจะมีสักกี่ล้านคนคะ คือตัวเลขมีแค่นี้แหละครับคุณจอมขวัญนะไม่เกินยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ล้านนี่แหละครับ ครับเพราะว่าตัวเลขมันนิ่งแล้วอืมค่ะ
นิ่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพราะว่าเราแจ้งล่วงหน้าก่อนเจ็ดวันแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ลงทะเบียนมาเนี่ย
นิ่งแล้วเราก็เลยต้องปิดระบบพรุ่งนี้ปิดการลงทะเบียน
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่แล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยได้ไปดำเนินการในการคัดกรอง
และก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ ดำเนินการทบทวนสิทธิ์นะครับ
ปิดพรุ่งนี้เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน
ใช้เป็นจำนวนคนนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่รายการ

ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับ
ก็น่าจะมีประมาณสักสิบกว่าล้านคนนะครับที่ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ
เพราะฉะนั้นคนสิบล้านคนเนี่ย ก็จะต้องยื่นทบทวนมานะครับ
แต่ว่าเราดูตัวเลขแล้วสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันก็มีมีคนที่อยู่ในส่วนของประกันสังคมก็มีในส่วนนี้นะครับ
อยู่ในส่วนเกษตรกรก็อยู่ในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกคุณจอมขวัญได้ว่าวันนี้เนี่ย
การเยียวยาหรือดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อทั้งสามก้อนเนี่ยมารวมกันเนี่ย
ผมเชื่อว่าเราดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงนะครับ
แล้วถ้าเอาตัวเลขในการประเมินประเมินคร่าวของกระทรวงการคลังเนี่ย
เท่ากับว่าจนถึงจนถึงวันศุกร์นี้เนี่ยนะคะข้อความสุดท้ายที่จะไปที่โทรศัพท์มือถือ
น่าจะมีคนถูกปฏิเสธก็ อาจจะราวๆสิบ สี่ล้านประมาณนี้ไหมคะ
ต้องมากกว่า ประมาณสิบล้านสิบล้านสิบล้านสิบกว่าล้านคนนะฮะ

เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขตัวเลขแรกที่เราเคยประเมินไว้ประมาณแปดเก้าล้านคนที่ได้สิทธิ์ในนี้อาจจะมีเพิ่ม

คืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ย ที่ผ่านคอรมอไปนะฮะเป็นการประมาณการของงบประมาณในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขแปดล้านเก้าล้านหรือจะเป็นสิบสี่ล้านเนี่ย
ตรงนี้สำคัญที่สุดอยู่ที่ ถ้าพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์การคัดกรองมาเนี่ย
รัฐบาลจะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนอันนี้คือหลักการใหญ่เลยนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กับท่านอุตมะรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่า
เราจะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนทุกกลุ่มที่เดือดร้อน
เพราะฉะนั้นคือตัวเลขเก้าล้านแปดล้านหรือจะเป็นสิบล้านตรงนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับ
แต่ว่าการเตรียมงบประมาณเนี่ยก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับครับ
สมมุตินะคะถ้าเราเอาตัวเลขคุยกันคร่าวเนี่ยคาดว่าลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้าน คาดว่าปฏิเสธ สิบ ล้าน
สมมุตินะคะว่าถ้าได้คนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งตั้งแต่รอบแรกเลย
หรือว่าคนที่ต้องมีการลงพื้นที่ไปหลังจากที่มีการยื่น ทบทวนอุทธรณ์ต่างแล้วเนี่ย
สมมุตินะคะสมมุติสิบสี่ล้านคนสิบสี่ล้านคนเนี่ย มันน่าจะมันน่าจะไหลมาจาก การสังกัด การช่วยเหลือตรงไหนถึงไหลมาที่นี่อีกตั้งอีกตั้งสี่ห้า ล้านคะ อ่า คือ
คือมันเป็นไปได้นะครับคุณจอมขวัญครับว่ามาจาก ตอนแรกเนี่ยเรา ไม่ได้ให้นักศึกษาถูกไหมครับ
เราไม่ได้ให้ พี่น้องส่วนหนึ่งที่เป็นเกษตรกร ก็คือว่าตอนแรกเขาไปลงหัวหน้าครอบครัวเป็นลงเกษตรกรไว้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เขามาขับแท็กซี่ทำอาชีพอื่นแล้วนะครับแต่ว่าชื่อเขาก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่
แต่ตอนนี้เราคลายล็อกให้แล้วก็คือว่า ถ้าท่าน มาประกอบอาชีพอื่นแล้วเราพิสูจน์ได้ว่าท่านขับแท็กซี่จริงๆนะครับเราก็จะให้นะครับ
แต่เมื่อก่อนเราไม่ได้ให้เราตัดเลยฮะเราไม่ได้ตรวจสอบเลยพอเป็นเกษตรกรปั๊บเราตัดเลยนะครับ
แต่วันนี้เราคลายล็อกตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นมันมีคนก็จะมีส่วนหนึ่งเพิ่มมาจากนักศึกษาแรงงานนะครับ
แล้วก็ คนที่เป็นเกษตรกรที่ทำอาชีพอื่นแล้ว แท็กซี่ค้าขาย ค่ะ

ดรธนกรคะในกรณีของคือดิฉันอ่านข่าวแล้วดิฉันเข้าใจเอาเองนะคะเข้าใจเอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีคนบางส่วนที่ทำอาชีพอาจจะเรียกกว้างๆว่ารับจ้างก็ได้
แต่ว่าลงในรายละเอียดเนี่ยคือน่าจะเป็นรับจ้างในลักษณะของการก่อสร้างแต่ว่าเป็นลายที่ย่อมที่ย่อยลงมาซึ่งได้รับผลกระทบจากจะเรียกว่าจากโควิดโดยตรงหรือโดยอ้อมสภาวะเศรษฐกิจก็แล้วแต่ ครับ
คือคนกลุ่มนี้เนี่ยเท่ากับว่านะคะเอาหลักการเบื้องต้นก่อนคือก่อสร้างเนี่ยไม่ได้แปลว่าตัดเลยทันทีณวันนี้ถูกไหมคะคือต้องลงไปดูว่าเขาเป็นเป็นรายไหนรายรายขนาดเท่าไหร่แล้วก็มีงานไม่มีงานลำบากจริงไม่จริงเรียนเข้าใจถูกไหมคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคือ การเปิดให้ทบทวนมาเนี่ยคือเมื่อท่านโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วผมถึงบอกว่าแรงงานทางนักศึกษาหรืออย่างเงี้ยท่านยื่นทบทวนมาซึ่งเรา อืม
พอตรวจสอบปั๊บท่านทำงานจริงๆปั๊บเนี่ย เราก็เยียวยา ห้าพัน เลยนะครับ ครับ ครับ อ่า เพราะฉะนั้นคนคนที่ทำก่อสร้างเป็นรับจ้างรายย่อมรายย่อยเนี่ยนะคะก็ บางคนจะได้เรียนต้องใช้คำว่า บางถูกครับ ได้สิ
คนจะได้ ได้สิทธิ์ครับได้สิทธิ์ยกเว้นที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะทำประกันไว้ให้กับทาง แรงงาน
นะครับ ก็ไปเอาในส่วนของประกันนะครับ แต่ว่าแรงงานที่รับจ้างทั่วไป
ตามผู้ประกอบการทางท้องถิ่นอะไรต่างเหล่านี้เราจะดูแล
แล้วนอกเหนือนอกเหนือจากนี้นะคะในส่วนของคนที่ อาจจะเข้านิยามตกหล่นนะคะ
หรือว่าเราทำอาชีพนี้แต่เอกสารเราไม่ครบ
หรือว่าเราไม่รู้จะเข้าช่องไหนเป็นคนที่ตกหล่นเนี่ยนะคะ
หรือแม้กระทั่งนะคะโทรศัพท์มีแต่ว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ
คือคนกลุ่มนี้จะมาเมื่อไหร่คะในแง่ของการช่วยเหลือจากภาครัฐอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับคนกลุ่มนี้แม้ว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับ
คุณจอมขวัญคิดง่ายๆวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลงทะเบียนมาเกือบยี่สิบแปดรายการยี่สิบแปดครั้ง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าท่านเก่งมากนะครับ
คงช่วยกันมานะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ต้องไปที่เรายังเข้าไปไม่ถึงนะฮะซึ่งมีส่วนแบบคงไม่เยอะมากนะครับ
ตรงนี้ผมเข้าใจว่าคงมีมาตรการที่จะต้องไปดูแลเขา
ท่านก็ท่านก็เคยแจ้งมาอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านอย่าห่วงนะครับ
วันนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับครับครับ
ธนกรคะดิฉันถามเพิ่มเติมอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน
แต่ว่าทีนี้มันมีข่าวกรณีเรื่องของนายกที่จะมีจดหมายเปิดผนึกไป
เอาล่ะดิฉันเข้าใจวันนี้นายกให้สัมภาษณ์แล้วด้วยนะคะ
เนื้อหาใจความจะเป็นแบบไหนไม่ได้ไปขอเงินนะคะ
แต่ว่าอาจจะให้รวมระดมสมองกัน
คำถามคือว่าจริงแล้วเนี่ย
คือเอาเอาความหมายแรกก่อนที่คนตีความปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือมันก้ำกึ่งงงเหมือนกันนะคะ
คือคลังตกลงไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมคะ?

คือวันนี้ผมถึงบอกว่า ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านนายกพูดและเจตนารมณ์ของท่านนายกเนี่ย
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจ
แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่ไม่เข้าใจมันก็เป็นส่วนใหญ่
ก็เป็นภาคการเมืองซึ่งผมก็รับได้อยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก่อนที่ท่านนายกจะเชิญจะทำจดหมายถึงอ่า

ท่านก็เคยเชิญเกษตรกรนะครับมีคณะกรรมการภาคสังคม
มีภาคสาธารณสุขมาเป็นคณะกรรมการและมาเป็นที่ปรึกษาท่านนะครับ
วันนี้เนี่ยท่านก็เลยต้องเอาทุกภาคส่วนนะฮะมาระดมสมอง
แล้วก็ดูว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างไร
แค่นี้เองนะไม่ได้คือผมถึงบอกว่า
คนที่มองในแง่ลบท่านก็พักเรื่องการเมืองไว้บ้างนะครับ
แล้วก็เอาเวลาเนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดีกว่านะครับ
เจตนารมณ์ของท่านนายกเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย
ทราบเจตนารมณ์ของท่านนายกดีนะครับ
ธนกรฉันถามเพิ่มเติมนะคะคือถ้าถ้าเป็นอย่างที่ดรธนกรบอกเนี่ยนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้นายกก็คุยกับคนหลายกลุ่มนะคะ
คือจริงแล้ววันนั้นเนี่ยที่มีแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
คือนายกก็ไม่ได้พูดกลุ่มเดียวซึ่งเราก็ฟังร่วมกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าทำไมต้องหยิบยกกลุ่มนี้ขึ้นมาพูด
เพื่อที่จะบอกว่าจะมีจดหมายเปิดผนึกออกไป
ที่ท่านเคยช่วยแล้วจะช่วยอะไรเพิ่มเติมอีกได้ไหม

แต่ประเด็นคือว่าพอหยิบยกแบ่งกลุ่มจัดกลุ่มขึ้นมา
แล้วพูดว่าจะทำแบบไหนกับใครบ้างแล้วมันมีความแตกต่างกันเนี่ย
คือมันส่งสัญญาณอะไรคะ
ผมว่าท่านไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรนะครับ
คือวันนี้ผู้ประกอบการต่าง
ท่านก็คงจะบอกว่าเรื่องแรงงานลูกจ้างต้องดูแลคนอะไรอย่างนี้
แล้วหรือท่านมีโครงการอะไรที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เนี่ย

ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ในขณะเดียวกันภาคกระทรวงเกษตรคือ
ตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยโฟกัสในเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดีกว่านะครับ
อย่าไปมองว่าเป็นรัฐบาลขอทานบ้างเป็นคือผมฟังแล้วไม่สบายใจนะ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงไม่สบายใจที่เป็นอย่างนี้นะครับ
วันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยทั่วโลกนะครับก็ชื่นชมรัฐบาลไทยชื่นชมประเทศไทยนะ
แต่ทำไมคนไทยหรือว่าทางฝ่ายการเมืองต่างเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาคุยกันเรื่องแบบนี้
นะครับผมอยากจะขอวิงวอนด้วยตรง
ค่ะดรธนกรถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะตกลงว่าหลังจากที่แถลงข่าวแล้วมันมีมัน
เอาล่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เข้าใจหรือคนที่เข้าใจไปอีกแบบก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้พอมันมีกระแสกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตกลงจดหมายเปิดผนึกนี่ยังยังต้องมีแบบแบบเป็นรูปธรรมจับได้มองเห็นอยู่ไหมคะ
ก็ผมเห็นท่านนายกก็ก็ชี้แจงไปแล้วนะเมื่อเมื่อเมื่อตอนแถลงข่าวนะครับ ค่ะ
คือผมเข้าใจนะผมก็เข้าใจคุณจอมขวัญที่ถามนะว่าคนอาจจะสงสัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสงสัยท่านก็ตรวจสอบมานะครับ ค่ะ
องค์กรอิสระต่างก็ตรวจสอบท่านนายกได้อยู่แล้ว
สำนักนายกจะเป็นคนดูแลเนื้อหาหรือว่าเป็นอาจารย์วิศนุหรือว่าใครดูแลก็แล้วแต่แต่ต้องส่งผ่านอาจารย์วิศนุหรือ
ว่าสุดท้ายนายกคือวิธีปฏิบัติมันเป็นยังไงคะดรธนกร
คือผมไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนะคุณจอมขวัญแต่ว่า
ผมดูในผมดูเฉพาะเจตนาของเจตนารมณ์ของท่านนายกเท่านั้นเอง
ผมเชื่อมั่นว่าท่านไม่ได้ มีสิ่งที่เราเคลือบแคลงสงสัยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นักธุรกิจเองเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นที่กระทรวงการคลังนะฮะ
ก็มีการเชิญผู้ประกอบการเอกชนนักธุรกิจรายใหญ่นะครับ
แล้วก็ทุกภาคส่วนมาประชุมหารือเหมือนกันนะครับว่าว่า
ท่านจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
หรือว่าในช่วงเราจะทำเศรษฐกิจฐานราก
ให้ให้กับประชาชนเนี่ยการขนส่งหรือว่าห้างครับ
จะช่วยอะไรได้บ้างเกษตรกรเนี่ยเราก็มีการคุยกันปกตินะฮะ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยครับ เข้าใจค่ะ ค่ะดรธนกรถ้ามี
ครับคุณจอมขวัญครับ ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ

แล้วเดี๋ยว เรื่องค่าไฟ คือก็มีทางวิธีปฏิบัติที่มันมีความแตกต่างแล้วก็ยิบย่อยกันใช่ไหมคะ
ว่าตกลงกี่แอมป์บ้านเราเล็กบ้านเราใหญ่บ้านเราเก่าบ้านเราใหม่เนี่ยนะคะ
หรือว่านอกเหนือจากนี้คือตกลงที่จดหน่วยผิดนี่
มันเป็นความไม่เข้าใจหรือว่าจดหน่วยผิดจริงคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับท่านประหลัดกระทรวงพลังงานนะคะประหลัดกุลิศสมบัติสิริค่ะ

ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญและท่านผู้ชมครับ
ประหลัดคะ มันเข้าใจยากดีเหมือนกันนะคะ เรื่องไฟฟ้า

ไม่คิดเลยว่าจะต้องมานั่งคำนวณไฟฟ้าแล้วก็ต้องออกไปดูหน้าบ้านว่าตกลงฉันกี่แอมป์นะจดหน่วยไปเท่าไหร่นะ
เอางี้ก่อนค่ะประหลัดคะเอาเท่าที่วันนี้ออกมาทั้งหมดเนี่ยคือคือกรอบทั้งหมดคลุมทั้งหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นครั้งก่อนหรือรอบนี้เกี่ยวกับการเยียวยาโดยค่าไฟฟ้า

อันนี้เราจะคลุมในเรื่องของบ้านอยู่อาศัย นะครับที่เราจะเน้นออกมาที่วันนี้ออกมาเนี่ย

ซึ่ง ประหลัดให้ท่านเลือกเป็นผู้อธิบายก่อนเลยค่ะเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวขออนุญาตแทรกถามเข้าไปค่ะท่าน
ในในส่วนนี้เนี่ยนะครับเรามีผู้ใช้ไฟฟ้าห้าประเภทนะครับกิจการขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็จะแล้วก็มีบ้านอยู่อาศัยค่ะ
ในบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
มีอยู่ประมาณสักสิบ สิบเอ็ดล้านครัวเรือน แล้วก็ใช้ไฟฟ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยขึ้นไป
คำว่าหน่วยเนี่ยทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าไอ้หน่วยเนี่ยมันคืออะไร
หน่วยในการคิดไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าที่คิดเป็นวัตต์ ค่ะ ค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเตารีดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าใช้ไฟกี่วัตต์ต่อชั่วโมง
ทีวีใช้ไฟกี่วัตต์ต่อชั่วโมงไอ้ตัว นี้ครับคือกำลังไฟฟ้า ค่ะ
เราเอามาคูณด้วยจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เรามี พวกแอร์ทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
แล้วก็มาหารด้วย หนึ่งพัน คูณด้วยจำนวน จำนวนชั่วโมงที่ใช้ไฟฟ้าในหนึ่งวัน
มันก็จะออกมาเป็นหน่วย นะครับที่เป็นร้อยห้าสิบหน่วยที่กันพูดถึงเนี่ยนะครับ
ใช้ฟรีใช้อะไรกัน คราวนี้ก็มาถึงว่าไอ้ตัวหน่วยเนี่ยคิดตังค์กันยังไง ค่ะ ซึ่ง ค่ะ
ก็คิดตังกันที่ว่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ย นะครับ จะคิดอัตราที่ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์
เกือบเกือบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยขึ้นไป แต่ไม่เกินสี่ร้อยหน่วย ค่ะ
คิดสี่บาทยี่สิบสองสตางค์ ค่ะ สี่ร้อยหน่วยขึ้นไปเนี่ยนะครับคิดสี่บาทสี่สิบสอง ครับ
ตัวนี้เป็นฐานในการคิดที่เราบอกว่าเรียกอัตราก้าวหน้า
ถ้าเราใช้เกิน๑๕๐เป็น๑๕๑ ๑๕๒ปั๊บเนี่ย
ไอ้ตัวที่เกินมาเนี่ยคิด สี่จุดสองสอง ทันที นะครับพวกนี้
คราวนี้ก่อนเกิดมาตรการเนี่ยเราใช้ไฟฟ้ากันตามปกตินะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ยังไม่ได้มีมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตรงนี้เนี่ยนะครับ
เราก็ใช้ชีวิตกันตามปกติเนี่ยคุณจอมขวัญก็ออกไปทำงานเจ็ดโมงเช้า กลับบ้านทุ่มหนึ่ง ค่ะ
กลับมาก็อยู่บ้านสั้นๆ เช้าก็ออกไปอีกแล้วเนี่ย ปกติมันก็จะไม่ไม่กระทบเท่าไหร่ ค่ะ
แต่พอมีนโยบายตรงนี้มาในเดือนมีนาเนี่ยที่เริ่มมีการทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ย
คนก็จะอยู่บ้านมากขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีการใช้ไฟใช้อะไรต่างๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
จำนวนหน่วยมันก็เพิ่มมากขึ้น มันก็เป็นภาระประกอบกับหน้าร้อนอีกนะครับ ค่ะ
การใช้แอร์เนี่ยถ้าเปิดปกติเนี่ยแล้วมันร้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักเนี่ย
กำลังการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มสูงมากขึ้น อันนี้ก็เป็นที่มาของค่าไฟทำไมมันถึงกระโดดแพงขึ้นมาก ค่ะ
คืออันนี้ฉันแทรกถามท่านปลัดนิดเดียวค่ะคือว่าตกลงแล้วเนี่ยการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นนครเอ่อคืออ่าในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ย
แน่ใจว่าไม่มีการคิดอัตราค่าไฟฟ้าอยู่ดีแบบแอบขึ้น หน้าร้อนแพงกว่าปกติ อันนี้ไม่มีแน่ๆ
คิดตามที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับ ตัวอัตราที่ผมเรียนเนี่ยนะครับสำหรับบ้านที่อยู่อาศัย ค่ะ ค่ะ คือคุณผู้ชมคะที่ฉันอธิบายเพิ่มนิดเดียว คือลักษณะมันเหมือนกับเป็นขั้นบันได คือพอเราใช้เกินกว่าเพดานที่เขากำหนดไว้ สมมติขั้นนี้กำหนดไว้แค่นี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ พอมันขึ้นไปปุ๊บ มันจะมันจะถูก มันจะถูกคิดอีกอัตราหนึ่งใช่ไหมคะ อะ ยิ่งใช้มาก ยิ่งเจอตัวคูณแพง อะ เดี๋ยวสรุปอย่างนี้ถูกไหมคะท่านครับ ต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้น ใช่ครับ ใช่ครับ
สังเกตมันอาจจะเรียกได้ว่ากึ่งก้าวกระโดดคล้ายแบบนั้นนะคะคือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันค่อยซึมขึ้นมันเหมือนกับมันเหมือนเหวี่ยงขึ้นเร็วนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวขอเอาเรื่องดราม่าถามท่านก่อนกรณีที่จดหน่วยผิดนะคะจดหน่วยผิดอันนี้เป็นเหมือนกับข้อผิดพลาดที่ตัวบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของระบบการคิดค่า
หน่ายเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบมิเตอร์ว่าคิดผิดไหม
กระโดดไหมบางทีบ้านไม่มีคนอยู่แล้วค่าไฟทำไมขึ้น
อาจจะมีคนมาลักลอบใช้ไฟ หรือไฟรั่ว

รั่วมันลงดินหมดมันไม่มีใครเห็น
ค่ะ ทีนี้ในในกรณีของถ้าสมมติมีถ้าสมมติคุณผู้ชมนะคะท่านไหนที่เห็นว่า
จดมิเตอร์ไม่ตรงกับกล่องที่หน้าบ้านเราแล้วบินมันออกมาไม่ตรงกัน
อันนี้คือก็ร้องเรียนตามช่องทางตามปกตินะ

ทีนี้เรียนกลับมาที่เรื่องของการลดผลกระทบค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันอาจจะครอบคลุมไม่ถึงนะคะ

เอาเบื้องต้นก่อนก่อนหน้านี้มันมีตารางตัวหนึ่งออกมาใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมีรอบหลังที่มาสมทบกันแล้วก็ใช้ร่วมกัน
ทีนี้สมมุติว่านะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันมีการมันมีการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า
ค่าไฟลด สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีว่าเออถ้าคุณใช้กี่หน่วยไม่เกินเท่านี้
คุณหักลบเท่านี้แล้วคุณก็จะเจออัตราการคิดเท่านี้
คือตกลงแล้วนะตอนนี้เราใช้การคิด เยียวยาค่าไฟแบบไหนเป็นหลักคะมัน มันจะ สับสน
มันเป็น สามเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนในการเอามาคิดค่าโครงสร้างทั้งโครงสร้าง
ซึ่งมันสลับซับซ้อนมาก เราก็เลยออกมาตรการที่เสนอคอรมอไปวันนี้เนี่ย
เอาคิดง่ายๆนะครับ ขนาดง่ายๆคนยังงงเลยนะ
เอาเป็นหน่วยนี่แหละคิดง่ายเป็นตัวเงินมาตรงนี้
ก็เป็นที่มาของเอ่อการเสนอมาตรการวันนี้นะครับ
เข้าสู่มาตรการเนี่ยนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยที่เมื่อกี้ผมบอกเนี่ยนะครับ
ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกินร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีอยู่สิบล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับ ใช้ไฟฟรีไปเลยสามเดือน
มีนาเมษาพฤษภา สมมติครับมีคำถามบอกว่า
มันก็โหลดไม่เกินไม่เกินไม่เท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใช้ไฟอยู่จ่ายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยนะครับ
ที่เงินคิดสตางค์ออกมาแล้วเนี่ยจ่ายรายเดือนเนี่ยไม่เกินห้าร้อยบาทเนี่ย ค่ะ

ท่านประหลัดคะขอขอแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมตารางนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
มาตรการที่ห้าเนี่ยนะคะจากเดิมห้าสิบเป็นเก้าสิบ
คือล่าสุดนะตอนนี้ถ้าเราจะพูดคือ๑๕๐ถูกไหมคะท่าน

ตัวเลขจะเปลี่ยนแค่ข้อห้านะคะคุณผู้ชม

ประหลัดก็คือว่าสมมุติเรียนใช้ร้อย
เมื่อสักครู่ที่ท่านบอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน่วย
ใช้ร้อยห้าสิบห้าหน่วยเท่ากับว่าเวลาจ่ายเงินจ่ายกี่หน่วยคะ

เพราะว่ามันถูกกำหนดโดยไอ้ตัวแอม
ว่าใช้ได้อย่างมากเนี่ยในพวกเป็นแอมขนาดเล็กนะครับ
ตัวมิเตอร์ไฟขนาดเล็กเนี่ยหม้อแปลงขนาดเล็กเนี่ย
ใช้เกินยังไงไปเนี่ยมันก็ไม่เกินสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว

คืออย่างที่ท่านแบ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบ้าน
ใช่ไหมคะที่ท่านบอกว่ามีกี่ล้านครัวเรือนกี่ล้านครัวเรือน
มันมีขนาดของแอมของแต่ละบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าขนาดไม่เกินร้อยห้าสิบเนี่ยมันอยู่ที่ไม่เกินสิบห้าแอมป์เนี่ย
ใช้ยังไงไปเนี่ยก็ไม่เกินประมาณสองสามร้อยสองสองร้อยหน่วยเนี่ยนะครับ
หน่วยเนี่ยพวกนี้ที่เป็นห้าแอมป์ไปเนี่ยให้ไปเลย
โอ้โหเอาถามตอบไม่ถูกเลยเอาเอ๊ะอ๋อ ได้ด้วยถ้า นะครับ
ท่านค่ะ ขออนุญาตนิดเดียวนิดเดียวขอโฆษณาแวบเดียวนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาถามท่านประหลัดต่อนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับท่านประหลัดต่อนะคะ
ประหลัดขา ค่ะ ครับ
คือเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราเอาขึ้นเอาขึ้นหน้าจอของไทยรัฐเนี่ยนะคะ
มันเป็นตารางตั้งแต่ของเดิมที่เรายังไม่ได้แก้ที่ ห้าสิบ มาเป็น
แต่จริงนะตอนนี้คือจากเก้าสิบมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วถูกไหมคะ
มันไม่เกี่ยวกับแอมของบ้านมันไม่เกี่ยวกับตัวมิ
คือเดี๋ยวนะคะคือตกลงถ้าเกินเชิญค่ะ
ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ยนะครับ ค่ะ

ประกอบด้วยไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าโทรทัศน์

ค่ะ อันนี้ไม่มีแอร์นะครับเนี่ย
ท่านใช้ไฟเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา นะครับ พอมาก้าวขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อืม
ในมาตรการที่สองเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ใช้ไฟที่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย สมมุติว่าคุณจอม ขวัญใช้ อยู่ห้าร้อยหน่วย ค่ะ จอมขวัญค่ะค่ะ
นะครับในห้าร้อยหน่วยเนี่ยก็มีโทรทัศน์หม้อหุงข้าวตู้เย็นเตารีดแอร์
จ่ายเงินอยู่ประมาณเดือนละ สองพัน บาท ค่ะ
ในเดือนเรากำหนดไว้ว่าเดือนกุมภาเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปว่ากุมภาเนี่ยคนยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่เนี่ย
คุณจ่ายเงินคุณใช้ไฟฟ้าห้าร้อยหน่วยจ่ายเงินอยู่ สองพัน บาท ค่ะ
พอเดือนมีนาหยุดอยู่บ้าน

คุณใช้เพิ่มขึ้นจากห้าร้อยขึ้นมาเป็นแปดร้อย ค่ะ
ครับห้าร้อยเป็นแปดร้อยเนี่ยถ้าคิดตามอัตราก้าวหน้าเนี่ย
ต้องจ่าย สามพันสามร้อย บาท

อันนี้เราบอกว่าในส่วนเกินมา
จากห้าร้อยถึงแปดร้อยส่วนเกินสามร้อยหน่วยเนี่ย

ใช้ สามพันสามร้อย จ่าย สองพัน เท่ากับที่จ่าย ห้าร้อย หน่วย
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์

ใช้เกิน แปดร้อย หน่วยขึ้นไป
นะครับเพราะว่าเปิดแอร์เปิดอะไรต่าง

อย่างเดิมเนี่ยใช้อยู่ห้าร้อย

ใช้ไปพันหน่วยเกินแปดร้อยไปแล้ว

เนี่ยนะครับเราเกินมาห้าร้อยหน่วย
ถูกไหมครับเพราะว่ามีกุมภาใช้ห้าร้อย

ลดไอ้ส่วนเกินห้าร้อยนั้นเนี่ยมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง

เอามาบวกกับ ห้าร้อย ที่ใช้เดือนกุมภา เป็น

ก็คือตามตารางที่อยู่หน้าจอเราเลยนะคะ

พอเกิน สามพัน หน่วยไปปั๊บเนี่ยนะครับ
เกินจาก สามพัน หน่วยไป
สมมุติว่าใช้อยู่ห้าร้อยหน่วยเดือนกุมภา ค่ะ
พอเดือนมีนาเนี่ยใช้อยู่ สามพันสองร้อย หน่วย

ใน สองพันเจ็ดร้อย เนี้ยท่านต้องจ่าย เจ็ดสิบ
คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หน่วย

มันก็จะประหยัดตรงนี้ออกไป ค่ะทีนี้
แต่ทีนี้ไอ้การที่ถูก

มันมีมันมีผลของความต่าง ไม่มีแอมแล้วครับตอนนี้จะ

มันหมายถึงบ้านขนาดเล็ก
เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยไปได้ไม่มาก

ไหมค่ะไม่ต้องฟรีไปเลยคือสำหรับประเภทที่หนึ่งนั้นค่ะ
ถ้าถ้าเรียนฟังท่านถ้าฟังท่านประหลัดมา
เหมือนกับมีสอง สองกลุ่มใหญ่ สองประเภทใช่
ทีนี้กลุ่มแรกที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าคือพูดถึงกรณีบ้านที่ใช้ใช้
มันจะเกินไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครัวเรือนเนี่ยใช่ครับ
ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเรียนสรุป ถูกนะคะ คือว่าต่อ ให้เกินไป มีหมดสามเดือน

คือที่ตัวจ่ายมันเยอะนะคะ

ที่ออกมารอบแรก ใช่ครับแล้วก็คืนเงินเนี่ยก็คือคืนเงินตามรอบบิน นะครับ ค่ะ ค่ะ ท่านขาถ้าสมมติมีอะไรงงๆอีก

คะ ขอบคุณประหลัดค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณท่านค่ะ ได้ครับยินดี น้อยไปหน่อยครับ
คุณผู้ชมคะประหลัดบอกแล้วค่ะเวลาน้อยไปหน่อยน้อยไปจริงค่ะ
อีกสักครู่ข่าวบันเทิงสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ